คนระลึกชาติเคยเป็นข่าวมาแล้วหลายครั้ง อาทิ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เด็กหญิงรัตนาอัตพรพิสาร อายุ สิบสี่
โดยชาติที่แล้วชื่อนางกิมลันตายตั้งแต่ปี สองพัน
ในชาติที่แล้วเคยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการแบงค์ราดอกบัวสาขาศรีราชา
ผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เผยว่า
เด็กหญิงรัตนาเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด หลังจากนางกิมลันตายได้สองปี
ทุกคนที่เจอเด็กหญิงรัตนาล้วนบอกว่ามีความละไม้นางกิมลันเป็นอย่างมาก
ส่วนเรื่องที่ถูกกล่าวขวัญถึงคือ
เด็กหญิงรัตนาจำที่ฝังกระดูกป่นของนางกิมลันได้
และยังบอกลูกหลานนางกิมลันว่าทำตามพินัยกรรมไม่ถูกต้อง
เรื่องนี้ทำเอาญาติของนางกิมลันถึงกับงง
และเป็นจริงอย่างที่เด็กหญิงรัตนาบอกทุกอย่าง
ครอบครัวของเด็กหญิงรัตนาบอกกับสื่อในสมัยนั้นว่า
เธอเริ่มพูดจาแปลกจนชาวบ้านตกใจตั้งแต่ห้าขวบ
หลังจากวันหนึ่งเธอได้ไปวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
จากนั้นก็ได้เข้าทักทายแม่ชีคนหนึ่งที่เคยสนิทด้วยเมื่อชาติก่อน
เมื่อมีการสอบถามจึงได้มีการลองของกันขึ้น
โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งนามว่าท่านรอง
เรียนจบเปรียญเจ็ดประโยค
ได้ขอพระพิมลธรรมหรือชาวบ้านเรียกว่าเจ้าคุณใหญ่
เชิญพ่อของเด็กหญิงรัตนามาพบ
พร้อมกับซักไซส์เด็กหญิงรัตนาในวัยห้าขวบ
ตายแล้วไปไหนท่านรองถาม
ตายของผู้อื่นเป็นอย่างไรไม่ทราบ
แต่ของเราเมื่อชาติก่อนเป็นนางกิมลัน

แล้วแล่นช้าๆขึ้นที่สูงไปยังดาวดึงส์
เพื่อดูบ้านของพ่อและของตัวเองอยู่บนนั้น

บนดาวดึงส์มีบ้านคนหรือ
เด็กหญิงรัตนาตอบอย่างโกรธ
บ้านคนบนนั้นเขาเรียกวิมาร
เราอยู่บ้านหรือวิมารเพียงคนเดียว
หลังจากนั้นไม่นานตรงกับวันพระใหญ่
พระอินทร์ก็พาไปไหว้พระธาตุ

เด็กหญิงรัตนาเอามือดึงเส้นผมที่ศีรษะแล้วบอกว่า
นี่ไง เขาเรียกพระเกศจุฬา
เมื่อเด็กหญิงรัตนาในวัยห้าขวบตอบ

แล้วเกิดมาเป็นเด็กหญิงรัตนาได้ยังไง

บนดาวดึงมีหญ้าให้ช้างหรือม้ากินหรือ
ข้างบนเขากินบุญไม่ได้กินย่าอย่างโลกข้างล่าง

เด็กหญิงรัตนาตอบสวนอีก

พระพิมลธรรมที่นั่งฟังการสักถาม

จากนั้นท่านรองท่านนี้ก็ไม่ถามต่อ
การระลึกชาติในทางศาสนา
พระอาจารย์สมพงษ์รัตนวังโสโมครัฐ

การระลึกชาติเป็นความวิเศษของจิตอย่างหนึ่ง

ซึ่งมนุษย์ทุกคนสามารถระลึกชาติได้
ทั้งในอดีตและปัจจุบัน

ขึ้นอยู่กับภาวะจิตที่นิ่ง
ทั้งนี้ยานวิเศษที่พระพุทธเจ้าใช้บรรลุการระลึกชาติได้คือ
บุเพนิวาสานสติญาณเป็นยานขั้นต้น
แต่ถ้ามองในด้านวิทยาศาสตร์
รองศาสตราจารย์ดรชัยวัฒน์คุประตกุล
ผู้คร่ำหวอดในวงการวิทยาศาสตร์

วิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนาในเรื่องของการกำเนิด
ที่จะไปโยงเรื่องระลึกชาตินั้น

สิ่งที่จะศึกษาเรื่องการระลึกชาติได้อย่างชัดเจน
ก็คือเรื่องของวิญญาณ
เพราะว่าวิญญาณเป็นสื่อหลักในการให้กำเนิดชีวิตแบบโอปะปาติกะ
แต่ในทางวิทยาศาสตร์มีแนวโน้มที่สูงมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

เพราะว่าวิทยาศาสตร์นั้นจะต้องหาสิ่งที่ศึกษาได้
แน่นอนก็ศึกษาหมดทั้งในเรื่องของผีอะไรต่างๆ
ส่วนใหญ่ก็ยังมีคำอธิบายได้
แต่ก็ยังมีส่วนที่ยังอธิบายไม่ได้